ต่อที่พระเอกอีกหนึ่งคนนะ คะคุณสนยุคค่ะ ค่ะ
จะบอกว่านะเขาได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะคุณผู้ชม
งดเดินทางไปนู่นนะแบบที่ไม่มีกำหนดเลยค่ะคุณผู้ชม

ถึงขั้นลวนลามขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
งานนี้สนนะโนสนโนแคร์เลยค่ะ
เพราะไม่มีทางตอบกลับใดแน่นอนนะคะ
คืองานที่จีนคือตอนนี้ที่ผมถ่ายจบไปสองเรื่อง
ก็คือออนแอร์เมืองจีนครับผมรวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ก็คือแต่ว่างานที่ไปอยู่ที่จีนยังไม่ได้คุยไว้
แล้วก็ด้วยที่มีไวรัสระบาดด้วยเราก็ยังเบรกไว้ก่อน
คือนี้ไม่รู้จริงครับอันนี้ต้องดูสถานการณ์จริง
ว่ามันจะไปถึงเป็นยังไงว่าโลกจะหายไปตอนไหน
สุดเห็นบอกว่ามีคนในเล็กมาขอดูนั่นดูนี่ต้องสนเหรอคะ
มันก็มีตลอดนะครับมีตั้งแต่เข้าวงการไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลกครับ
ผมไม่ได้สนใจเอาจริงแบบไม่ได้สนใจเลย
แล้วก็เห็นปุ๊บที่แบบดูท่าไม่ค่อยดีก็ไม่อ่าน

เป็นเพราะเราแบบเซ็กซี่แบบว่าซิกแพคอะไรอย่างนี้เขาเลย
ก็มั้งอาจจะเกี่ยวด้วย